หลังจากที่พัฒนาและก็วิจัย
วัคซีนเกี่ยวกับการป้องกันโรคไข้เลือดออก

แล้วก็มีความคาดการณ์กันไว้

ภาควิชากุมารเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดลแถลงข่าวความสำเร็จค่ะที่สามารถพัฒนา
แล้วก็วิจัยวัคซีนป้องกันไข้เลือดออก
ได้สำเร็จนะคะโดยเป็นการ

เลือดออกและวัคซีน

แล้วก็ใส่สารพันธุกรรมของไวรัสเดงกี่
ส่วนที่ควบคุมการสร้างเปลือกไวรัสเข้าไป
จะได้เป็นวัคซีนลูกผสม
ทำให้มีฤทธิ์อ่อนตัวแล้วก็ไม่เป็นอันตรายด้วย
เนื่องจากวัคซีนตัวนี้ผ่านการทดลองจากสัตว์และเด็กในประเทศไทยมาแล้ว
พบว่าปลอดภัยสามารถสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ป้องกันโรคได้ถึงร้อยละหกสิบค่ะ
ซึ่งหากนำมาใช้จริงจะกำหนดให้ใช้ได้ช่วงอายุระหว่าง เก้าถึงสี่สิบห้า ปีนะคะ
ฉีดวัคซีนต้องฉีดสามครั้งห่างกันครั้งละหกเดือน
ฉีดวัคซีนบางรายอาจจะมีผลข้างเคียง
ก็คืออาการปวดบวมอาการไข้ต่ำแล้วก็วิงเวียนศีรษะ
แต่ว่าอาการดังกล่าวเขาบอกว่าจะหายไป สองถึงสาม วันค่ะ
นายแพทย์ชูเกียจกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เตรียมยื่นขอจดทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
เดือนมิถุนายนนี้แต่ยอมรับว่า
หากมีการผลิตออกมาใช้ในวงการแพทย์จริงอาจจะมีราคาสูงนะคะ
ทำให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงการรับวัคซีนได้ค่อนข้างยาก
อยากเตือนให้ประชาชนอย่าชะล่าใจ
หากป่วยหรือว่ามีไข้ยังไงก็ต้องไปพบแพทย์นะคะ
เพื่อที่จะให้วิจัยได้ทันแล้วก็รักษาได้ทันต่อไปค่ะ